ข่าวของนักร้องคนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นขวัญใจแฟนคลับเช่นเดียวกันนะคะ

นั่นก็คือนะคะสุขสรรค์วันเกิดน้องนันอนันต์ค่ะ
หรือว่าน้องนันไมทองคำแชมป์จากซีซั่นที่หกนั่นเองค่ะ
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
น้องนันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีแฟนคลับติดตามผลงานเยอะมากนะคะ
ไปร้องเพลงที่ไหนคุณผู้ชมดูตามภาพ
แม่เดินทางไปให้กำลังใจล้นขอบเวที
กลับไปเมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะครบรอบ ยี่สิบสาม ปีของน้องนันค่ะ
แม่ก็อวยพรกันล้นโซเชียลเลยล่ะค่ะ

แม่ได้รวมตัวกันจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้ค่ะ
บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มความสุขแล้วก็ความอบอุ่นแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
มีการร้องเพลงเพราะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแล้วก็มีการเป่าเค้กด้วย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมนะคะน้องนันบอกเลยนะคะบอกว่าปังไม่ไหวค่ะ
แม่เขาจัดเต็มรางวัลมาลัยน้ำใจคุณผู้ชมดูตามภาพ
หลักว่าไปนะคะซึ่งน้องก็ได้เปิดใจความรู้สึกลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
ขอบคุณแม่แฟนคลับทุกคนใช่ที่จัดงานวันเกิดให้ผม
ตลอดระยะเวลาสี่ปีกับห้าเดือนน้องไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวเลยจริง
เพราะมีคนคอยให้กำลังใจนะคะอยากให้รักน้อยแต่ขอให้รักนานแม่สโลแกนดีนะคะ

จริงและอยู่ด้วยกันนานนะครับนะคะข้อความยาวเหยียดเห็นแบบนี้แล้วนะคะ
แม่ยกแม่ที่รักเนี่ยค่ะก็ยิ่งเพิ่มภูมิความรักไปอีกนะคะ

เราร้องตอนนี้ก็ได้นะคะเราฝึกร้องได้ทุกวันเลย
แม่ยกก็จะหนีให้นะสิพี่แจ๊คอย่าลอง
เอาเหรอนึกว่าจะให้ร้องโชว์เออ